ดูเรื่องของลอตเตอรี่ออนละเวงกันหน่อยนะคะ
ฝั่งหนึ่งเป็นคนซื้อฝั่งหนึ่งเป็นคนขาย
ฝั่งซื้อบอกว่าฉันซื้อแล้วแต่ซื้อในลักษณะเซ็น
แต่คนขายบอกว่ามีด้วยเหรออืมไม่มีนะอ่าอ่า
แล้วสรุปสุดท้ายนะคะคนซื้อเองยืนยันว่า
ฉันถูกลอตเตอรี่สองใบเป็นรางวัลที่หนึ่งจำนวนสิบสองล้านบาท
นับจนถึงวันนี้กองสลากรับรับลูกนะคะจากฝั่งของตำรวจก็คือเดี๋ยวจะอายัดไว้
ถ้าสมมุติว่ามีใครเอาลอตเตอรี่ใบนี้ไปขึ้นรางวัลที่กองสลาก
เพราะว่าเขายืนยันว่ามีการสลักหลังไว้ว่าภัยมณีเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะ ทั้งฝั่งคนซื้อทั้งฝั่งคนขายทั้งสองเลย
อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจก็เลยนัดกันนัดกันไปสาบานนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่นางไพมณีพลราชมคนซื้อกับนางรัตนาภูละครคนขาย
นัดกันไปที่วัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครนะคะมาร่วมพิธีสาบาน
หลังจากที่ต่างฝ่ายก็ต่างยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะคะ
ก็เลยบอกว่านี่แหละฉันบริสุทธิ์ใจงั้นต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแหละ
เพื่อที่จะสาบานป้ารัฐสวมชุดขาวนะคะเป็นชุดผ้าไฟค่ะ
แสดงความบริสุทธิ์นะคะแล้วไม่ได้มาคนเดียวด้วยค่ะ
มากับญาติพี่น้องสี่คนส่วนป้าภัยฝั่งชุดนางรำเป็นชุดผ้าครามชุดภูไทยเนี่ยนะคะ
แต่งหน้าสวยมาเลยค่ะมาคนเดียวค่ะ บอกว่าชุดนี้ใส่วันที่ซื้อลอตเตอรี่ด้วย
จากนั้นทั้งคู่เข้าไปในวิหารนะคะเพื่อที่จะสาบานค่ะ
ภัยเริ่มพูดก่อนเลยพูดเป็นภาษาภูไทยนะคะบอกว่า
มาแสดงความบริสุทธิ์ใจขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คนที่เอาลอตเตอรี่ไปปรากฏตัวออกมา
ทางฝั่งป้ารัฐเองบอกว่าตนไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไป
มาแก้คำกล่าวหาที่ถูกกล่าวหาว่าขโมยหรือเก็บลอตเตอรี่ ไว้ ที่กองสลาก
ป้ารัฐบอกยืนยันความบริสุทธิ์ใจขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้หาลอตเตอรี่เจอด้วย
ระหว่างที่ทั้งคู่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะซึ่งเป็นหลังจากที่เนี่ยค่ะ
ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วสาบานในพระวิหารเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาข้างนอกนะคะ
ไม่พอใจที่ป้าภัยพูดว่าวันนี้ไม่ได้มาสาบานนะแต่มาไหว้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ
เอาแล้วไหนบอกมาสาบานล่ะป้ารัฐพูดขึ้นมาเลยค่ะ
เราพร้อมแต่มาถึงไม่สาบาน
ช่วงนี้แหละค่ะเกิดการเถียงกัน
ภัยก็สวนขึ้นมาเลยว่าถ้าสาบานก็ได้
แต่มาวันหลังนะอ้าวฟังเสียงค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการสาบานไหม
มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการสาบานไหมก็ไม่น่าจะใช่

เขาเรียกว่ามาไหว้แล้วก็มามาแสดงความบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝ่าย
น้องเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเราก็แสดง
วันแรกเราก็จะนับสาบาน ที่เตรียมมานี่คือเตรียมคำสาบานมาหรือว่าอะไร
เขาท้าว่าสาบานฉันก็พร้อมเตรียมที่จะมาสาบาน
เพราะเขาพูดก่อนค่ะค่ะ พร้อมที่จะสาบาน
ที่เขาท้าเรามาเราก็พร้อมจะพิสูจน์
ว่าอยากจะสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ที่เขากล่าวหาว่าเราเก็บลอตเตอรี่ไว้กับตัวเองหรือญาติพี่น้อง
ตอนนี้อยากจะ อยากจะให้สังคมรู้ว่าที่เขากล่าวหาฉัน
ที่เขาไปแจ้งความที่จริงเขาไม่ต้องแจ้งความก็ได้
เรามาตกลงกันข้างนอกก็ได้แต่ทำไมต้องไปแจ้งความให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ทั้งโลกเขารับรู้แล้วว่าฉันเป็นคนยังไง ฉันเสียหายแล้วคุณจะรับผิดชอบตรงนี้ยัง

ค่ะ แล้วแม่ก็ยังมั่นใจว่าถูกลอตเตอรี่อยู่

ถ้าน้องเขายังติดใจคำสาบานอยากสาบานก็ยินดีอีกก็ได้นะคะ
ค่ะได้ค่ะได้
มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการสาบาน
ต้องดูอีกครั้งนะว่าจะนัดกันอีกไหมอีกสักรอบไหม

ฝ่ายหนึ่งก็บอกมาขอมาอธิษฐาน

เรียกสอบพยานนะคะฝั่งป้าภัยค่ะคาดว่าคดีจะมีความชัดเจนมากขึ้น
พฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะ